และในอำเภอเมืองสถานการณ์น้ำถือว่าหนักที่สุดนะ

โอ้โหแต่ปีนี้หนักกว่าอีกนะครับ

ดังนั้นเราไปติดตามการรายงานสถานการณ์

บริเวณนี้ถูกกระแสน้ำจาก

ผ่านถนนสายนี้น้ำไหลรุนแรงนะครับ

ยังไม่ค่อยเชื่อฟังเจ้าหน้าที่นำรถยนต์ผ่านบริเวณนี้
ด้านหลังคือรถยนต์ที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ
ในรถมีทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่
ซึ่งตอนนี้ได้เจ้าหน้าที่ได้นำเด็กออกมาแล้วนะครับ
เหลือเพียงแค่คนขับรถเพียงคนเดียว
จุดนี้คือจุดที่กระแสน้ำไหลแรงที่สุดนะครับ
รถเล็กเนี่ยห้ามสัญจรเด็ดขาด
ส่วนรถยนต์ที่เห็นอยู่นั้นก็คือน่าจะเป็นรถยนต์ขนาดใหญ่พอสมควร
แต่ก็ยังถูกกระแสน้ำพัดพาไปจนอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
แต่โชคดีที่เจ้าหน้าที่กำลัง ช่วยเหลือนะครับ
นี่คือภาพบรรยากาศสดที่ที่เรา มาเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นี่นะครับ
ตอนนี้มีเพียงคนขับอยู่ด้านบนต้องใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ในการที่จะขนยางมา
นี่แหละครับนี่คือ การช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ทางกรมทางหลวงนะครับ
ที่นำเครื่องจักรขนาดใหญ่มาดึงรถขึ้น
ต้องย้ำเตือนประชาชนว่า ใครที่ขับรถสัญจรผ่านบริเวณนี้

เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับ
บริเวณตำบลนาโต้หมิง ตอนนี้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วม
เนื่องจากบ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วมสูงและมีมวลน้ำจากแม่น้ำตังไหลทะลัก
ให้ระดับน้ำสูงมากกว่าสองเมตรบ้านชั้นเดียวมองเห็นเพียงแค่หลังคาเท่านั้นครับ
และนี่คือภาพมุมสูงที่แสดงให้เห็นว่าโดยรอบพื้นที่ในตำบลหนองตุดถูกน้ำท่วมเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนประชาชนหรือพื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบทั้งหมด
นายจิรพงศ์นาคพงศ์สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนาโต๊ะหมิงแจ้งเตือนประชาชนนะครับว่า
หากใครที่จะสัญจรผ่านบริเวณนี้ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุมาแล้วหลายครั้ง
อย่างเมื่อสักครู่ก็มีรถที่เกือบจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงเช่นเดียวกัน
ระวังน้ำรถที่วิ่งสวนไปสวนมามันจะกระทบแล้วจะทำให้น้ำกระทบบ้านเขาเดือดเรือนเรือน
เสียละเสียหายครับที่เป็นกระจกกันครับ มันจะแตก
หลังมันไม่ได้จ่ายกระสอบกั้นกั้นน้ำไว้
แสดงว่าสองฝั่งนี่มีบ้านคนที่ถูกน้ำท่วมหมดเลย

มันไม่ไม่ทุกหลังมันส่วนกลางล่างมันจะ
น้ำท่วมเกือบตั้งหลังเลยทางสายหนองชุดไปหนองชุดนะครับ
จากเหตุการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดตรังนะครับ
ส่งผลให้สถานศึกษาต้องปิดทำการเรียนการสอนจำนวน สิบหก แห่ง

โรงเรียนจุฬาพรราชวิทยาลัยตรัง
และและน้ำท่วมสูงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับ
และยังมีอีกอำเภอใกล้เคียงนะครับอีกหลายแห่ง
ยังไม่มีกำหนดที่จะเปิดการเรียนการสอน
เนื่องจากน้ำยังคงท่วมสูง

ถนนหลายสายในจังหวัดตรังถูกน้ำท่วม

ประชาชนที่จำเป็นต้องใช้ถนน

รถเล็กก็แนะนำว่าไม่ควรจะผ่านนะครับ
เพราะว่าเสี่ยงอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้

ในจังหวัดตรังนะครับพัชรพลลั่นธมเหลือง

ตำบลนาโต้หมิงอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ